ว่าคุณลุงท่านหนึ่งเขาก็ตกงานไม่มีรายได้ไม่มีเงินมีบินค่าไฟมาไม่มีเงินจ่าย

แต่ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า

ก่อนครับ

พวกคุณติดติดโควิดคุณอยู่บ้านได้เป็นเดือนพวกผมจะมาหาเนี่ยหาไม่ได้อะผมขอแค่นี้ขอไม่ได้หรอวะ อะไรทำไม
อย่าจับอย่าจับ ผมก็บอกแล้วคุณผมคุยดีแล้วว่าขอเสียสองเดือนสองเดือนคิดเดือนมาเสียทีผมแต่ติดคุณแค่กี่ใบ โอ้
นี่ก็ทำให้วุ่นวายกันพอสมควร
คือเข้าใจเข้าใจว่าคุณลุงเขาไปเจออะไรมาค่ะ
จากจากประโยคที่เราจับใจความอยู่
เหมือนว่าต้องอยู่บ้านเป็นเดือนเขาติดโควิด

ล่าสุดการไฟฟ้านครหลวงเนี่ย
มีการส่งข้อมูลมาชี้แจงกับทีมข่าวของเราด้วย

เขาเดินทางไปชำระค่าไฟที่การไฟฟ้านครหลวงเขตธนบุรี
โดยต้องการขอชำระค่าไฟสองเดือนก่อน
แต่ลุงเขายังค้างอยู่อีกหกเดือน
คือจริงค้างอยู่แปดเดือนแต่จะขอจ่ายก่อนสองเดือน
หกเดือนยังไม่จ่ายนะ ขอผัดไว้ก่อน ยังไม่จ่ายประมาณนั้น
ซึ่งในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีการตรวจสอบข้อมูล
แล้วก็อะเดี๋ยวให้ลุงแก เขาเรียกว่าผ่อนผันผัดการชำระค่าไฟไปก่อน
แต่ยังไม่มีการตัดไฟฟ้าให้นะ
คือให้ผัดไปจ่ายที่เดือนอื่นก่อนว่างั้นเถอะ
ไอ้หกเดือนที่เหลือเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ได้ตัดไฟ
แต่เหมือนแบบผมไม่รู้ว่าเขาก็สื่อสารอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่า

คุณลุงก็ยังไม่ได้ต้องจ่ายหกเดือนถูกไหมคะ

ไม่ได้มีนโยบายให้คนเนี่ย
ไปขอผัดเรื่องของการจ่ายค่าไฟได้ในช่วงของโควิด

เรื่องของการผัดการชำระค่าไฟได้ช่วงของโควิด
คือทำได้นะคุณผู้ชมแต่เวลาที่เราจะทำเราต้องทำยังไง

ติดต่อเข้าไปไปแจ้งความประสงค์ไประบุสาเหตุว่าคุณจะขอ
ผ่อนผันการจ่ายค่าไฟเพราะอะไรเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่เขาซักถามประเมินซิ
ว่าคุณตกงานจริงไหมคุณต้องกักตัวเป็นเดือนจริงหรือเปล่า
จัดเก็บข้อมูลแล้วก็เอาไปประเมินเพื่อผ่อนผันให้คุณ
แสดงว่าคุณลุงก็คงไปติดต่อตามปกตินี่แหละค่ะ
แต่ขั้นตอนการสื่อสารหลังจากเจ้าหน้าที่เขาสอบถามแล้ว
มันอาจจะมีแบบคำตอบที่อาจจะไม่ตรงใจหรือเข้าใจคลาดเคลื่อน

ใช่เป็นขั้นตอนของการซักถามข้อมูลประวัติเพื่อประเมินนี่แหละคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้คุณลุงคนนี้อาจจะไม่พอใจแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งการฟ้านครหลวงเองก็ขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่พนักงานทุกคน
ทำความเข้าใจกับคนที่ไปชำระค่าไฟ
แล้วก็ระวังเรื่องของการสื่อสารที่อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดด้วย
ตลอดจนอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ไฟ
ที่ต้องการจะไปผัดชำระอย่างเต็มความสามารถ
ว่าถ้าคุณมีผลกระทบจริงคุณไปขอยื่นความประสงค์ในการผัดชำระค่าไฟได้
แต่ขอให้เขามีการตรวจสอบคัดกรองว่าคุณมีผลกระทบจริงหรือไม่อย่างไรซะด้วยนะ
ใช่ค่ะเรื่องของการสื่อสารก็สำคัญเหมือนกันนะคะ